มาดูภารกิจในการที่จะกู้ซากช้างที่ตกลงไปที่น้ำตกเหวนรก สิบเอ็ด ตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยคือวันนี้เขาก็เริ่มปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
มีทั้งล่องเรือเข้าไปมีทั้งเดินเท้ามีทั้งเอาตาข่ายมาดักซากช้าง
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูภารกิจกันหน่อยละกันนะคะ
ถือว่าภารกิจนี้ดูสิภาพจากมุมสูง
เป็นภารกิจที่ยากลำบากแล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากจริงนะคะ
คือภารกิจนี้นะถ้าไม่มีความปลอดภัยต่อตัวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องยกเลิก ใช่
ถ้าปลอดภัยเมื่อไหร่ถึงจะปฏิบัติภารกิจได้ต่อนะครับ
ก็ไม่ได้ คาดคิดไว้ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่

แต่ดูความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เป็นหลักด้วยนะครับ
ใช่แล้วช้างที่บอกว่าตายทั้งสิบเอ็ดตัวเนี่ย
มันก็อยู่ที่น้ำตกแต่ละชั้นแต่ละตัวมันก็อยู่ในจุดที่มันแตกต่างกันด้วย
หลังจากที่นายอัศวินโรมประเสริฐนายกสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติพร้อมกับทีมงาน
โดรนขึ้นบินสำรวจแล้วก็เอาภาพมาตรวจสอบกับทางทีมสัตวแพทย์
จนเห็นซากช้างนะคะตอนนี้สรุปได้คือซากช้างตัวที่หนึ่งกับสอง
อยู่ที่ชั้นสองของน้ำตกแล้วตัวที่สาม สี่ ห้าแล้วก็หก
อยู่ที่ชั้นสามของน้ำตก อันนี้เป็นซากช้างเดิมนะที่เคยพบซากไว้ก่อนนะ
อันนี้คือหกตัว ใช่ค่ะส่วนที่ไปเจอใหม่บอกว่าไปเจอห้าตัวเนี่ย
คือตัวที่เจ็ด แปด เก้าอยู่ที่น้ำตกชั้นที่สี่แล้วตัวที่สิบกับสิบเอ็ด
อยู่ชั้นที่ห้าของน้ำตกเหวนรกต้องอธิบายคุณผู้ชมค่ะว่าน้ำตกชั้นที่ห้าเนี่ย
มันเป็นชั้นล่างสุด ใช่ครับ คือชั้นชั้นหนึ่งจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ
ชั้นห้าเนี่ยล่างสุดมันเป็นพื้นราบดังนั้นเมื่อน้ำตกตั้งแต่ชั้นที่ห้าลงมาเนี่ยนะ
กระแสน้ำมันจะไม่แรงเท่าชั้นบนความสูงมันจะมีไม่มาก
แล้วกระแสน้ำมันก็จะเริ่มเบาลงจากการที่เขาประชุมแล้วก็วางแผนกัน
ปรากฏว่าซากช้างที่อยู่บริเวณชั้นห้าเนี่ยนะคะ
กระแสน้ำมันไม่ได้แรงพอมันไม่ได้เชี่ยวพอที่จะทำให้ซากช้างเนี่ย
ไหลลงมาเองได้แล้วจุดตรงจุดชั้นที่ห้าค่ะ
อยู่ห่างจากปากคลองต้นไสประมาณสัก สองจุดแปด กิโลเมตร
ก็เลยจะต้องมีการเดินเท้าเข้าไปเพื่อเก็บกู้ซากช้าง
แล้วก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญด้านกู้ภัย
มีความชำนาญด้านเดินป่าธุรกันดาล
เจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถในการโรยตัว

เพราะว่าจะต้องวางแผนให้ละเอียดรอบครอบ
แล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่มากที่สุด
เอาเป็นว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะหน่วยพิทักษ์เขาใหญ่
ก็ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่กู้ภัยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทย
แล้วก็กู้ชีพอบตหินตั้งเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นลงเรือนะ
ต้องลงเรือไปที่คลองต้นไสก่อน
ระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ
แล้วก็เดินเท้าไปอีก สองจุดแปด กิโลเมตร
เข้าไปยังเส้นทางที่จะไปลำเลียงจะไป กู้ซากช้างเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะคือจริงตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เขาก็ต้องร่วมกันไงกับทางกู้ภัยเอง
ไปวางตะข่ายเพื่อที่จะกั้นบริเวณคลองต้นไซด้วย

มายึดโยงกับต้นไสทั้งสองฝั่งคลอง
แล้วก็มีการติดตั้งตะข่ายดักซากช้าง
ส่วนที่อยู่บริเวณทานน้ำตกด้านในเนี่ย

เพื่อที่จะรองรับซากช้างเป็นที่เรียบร้อย
ทีนี้คุณผู้ชมชุดที่เข้าทำลายซากช้างป่าค่ะ
จะมีสัตวแพทย์หญิงชนัญญากาญจนสาขา
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
แล้วก็จะต้องมีชุดกู้ชีพอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย
รวมทั้งหมด สามสิบ คนที่จะเดินเท้าเข้าไป
เพื่อทำลายซากช้างป่าตัวที่สิบกับตัวที่สิบ

ใช่ครับคือตัวที่อยู่ที่ชั้นห้านะ
ทีนี้วิธีการที่เอ่อเท่าที่เราติดตามข่าวเนี่ย
วิธีการของเขาเนี่ยคือเขาต้องใช้เป็นเหมือนกับเส้นลวดถูกไหม
ใช่ครับคือถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงจุดที่มีการวางตะข่ายดักซากช้างได้แล้ว
และถ้าซากช้างติดตะข่ายขึ้นมาแล้วนั้นนะครับ
จากนั้นจะทำการตัดซากช้างให้เป็นชิ้นส่วนโดยใช้ชุดตัดย่อยซากช้าง
ซึ่งจะมีอุปกรณ์คือลวดสลิงเป็นอุปกรณ์หลัก
เจ้าหน้าที่จะดึงลวดสลิงให้ตึงในส่วนที่จะตัดย่อยซากช้าง
แล้วก็ใช้ในลักษณะเหมือนเลื่อยเพื่อจะแบ่งซากช้างออก
และสามารถตัดผ่านกระดูกได้นะ
เพื่อให้เกิดความสะดวกในการย่อยซากช้าง
ก่อนนำไปฝังทำลายตามหลักวิชาการนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าอุปกรณ์ดังกล่าวนี้เป็นเครื่องมือแพทย์สัตวบาล
ใช้สำหรับดึงตัวอ่อนที่ตายในท้อง
เพื่อให้แม่โคแพะแกะแบบท่อคู่เนี่ย

แล้วก็คิดว่าไม่เป็นอันตรายต่อตัวแม่ด้วยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในการตัดย่อยซากช้างอีกทีหนึ่ง
นี่คือเมื่อช้างเข้ามาติดที่ตะข่ายที่ดักไว้แล้วนะ
กู้ขึ้นมาได้แล้วนะตัดย่อยซากช้างเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นเอาซากช้างเหล่านี้ไปฝังกลบ นี่คือตามหลักการ
ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าอุปกรณ์หนักอุปกรณ์ใหญ่

แล้วก็การปฏิบัติภารกิจนี้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วย
ดังนั้นเขาก็จะต้องมีเรือเร็วคอยรับส่งมีรถพยาบาลเตรียมพร้อม
ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุกับเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติภารกิจ
หรือว่าประเมินว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงหรืออาจจะเกิดอันตราย

ส่วนคำถามที่ชาวบ้านแถวนั้นหรือว่านักท่องเที่ยวบอกว่า
พอซากช้างตายแบบนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับคุณภาพน้ำ

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านผอก็บอกว่า
จริงแล้วน้ำมันไม่ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนมีถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านลูกบาทเมตร
แล้วช้างที่ตายมันไม่ได้ตายจากโรคร้าย
หรือว่าโรคติดเชื้อแต่มันเกิดจากอุบัติเหตุ
แต่ยังไงก็ตามค่ะเพื่อความสบายใจจะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำ

ก็จะเพิ่มความถี่หน่อยเป็นสี่วันครั้งหนึ่ง
นักท่องเที่ยวยังสามารถทำกิจกรรมทางน้ำที่เขื่อน
รวมถึงใช้น้ำเพื่อการเกษตรได้ตามปกตินะคะ
ก็เริ่มต้นแล้วนะฮะสำหรับภารกิจในการกู้ซากช้างป่าเนี่ยนะครับ